เขาเครียดมาแล้วจะไปที่โรงงานที่เขาทำงานอยู่
คือรอปภก็ต้องมาถามใช่ไหมว่าคือไม่รู้ว่าคุณมาหาใคร
เท่านั้นแหละครับกลับรถหักหัวออกแล้วก็เอาปืนเนี่ยนะครับ
ยิงเข้าไปในโรงงานสามนะจากนั้นก็ขับรถไปจนเสียหลักชนแบรีเออร์นะครับ

นี่ไม่ใช่เหตุจับใครเป็นตัวประกัน
แต่ว่าเป็นเสียงของลูกสาวผู้ก่อเหตุนะครับที่เกลี้ยกล่อมคุณพ่อให้ออกมาจากรถ
และยอมให้ครอบครัวหรือเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ

เจ้าหน้าที่ยังไม่กล้าเข้าไปเพราะว่าผู้ก่อเหตุมีปืนครับ
เกลี้ยกล่อมอยู่สักครึ่งชั่วโมงแต่ก็ไม่มีการตอบรับจากคุณพ่อออกมา
กระทั่งเจ้าหน้าที่ที่คอยสังเกตการณ์อยู่นะครับ
เห็นว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเปิดประตูรถฝั่งคนขับแล้วก็โยนปืนออกมานอกรถแล้ว
ท่าทางเหมือนบาดเจ็บครับไม่สามารถลงจากรถได้เอง คือเขาก็เลยส่งสัญญาณ
พอไปถึงรถนะครับก็เห็นผู้ก่อเหตุนั่งอยู่ในรถโดยมีอาการขาหักโอ้โหเยอะเลยนะขาหัก
บาดเจ็บที่สะโพกและแขนซ้ายและต้น
พรกุศลจุดมาพตะพุธนะครับและหน่วยกู้ชีพเข้าปฐมพยาบาล

คุณผู้ชมครับสำหรับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ย
นายหงทองลูกโมซึ่งเป็นรอปภของโรงงาน
นิคมอุตสาหกรรมมาพตาพุธระยองเล่าบอกว่า

ทุ่มกว่าสองทุ่มนิดเข้าเวรอยู่กับเพื่อนรอปภอีกสองคน
เขาไปเปิดประตูหน้าโรงงานคือพนักงานที่เลิกงานเลิกกะ
เขาก็กลับบ้านใช่ไหมต้องเปิดประตูให้
ทะเบียนกไก่ออ่างเก้าศูนย์สี่เก้าระยองขับสวนเข้ามา
ก็เข้าไปเคาะกระจกนะฮะจะถามว่ามาหาใคร
แต่คนขับเนี่ยมีอาการคล้ายคนเมาครับพูดจาไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ เลี้ยวรถกลับทันทีเลยนะจากนั้นก็ยื่นปืนออกมายิงใส่
พวกเขาสามนัดหลบกันจ้าละวัน แต่กระสุนไม่ถูกใคร
ทำให้ท่อก๊าซของโรงงานเสียหายไปเล็กน้อยนะครับ
แล้วเขาก็ขับรถออกไปอย่างรวดเร็วจนไปปีนฟุตบาท
หน้าโรงงานครับเสียหลักไปชนบารีเออร์
จนหน้ารถเนี่ยพังยับเนี่ยฮะถุงลมทำงานเลย
ไปต่อไม่ได้เจ้าตัวบาดเจ็บครับ
หลังเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือนะครับทราบว่าคนร้ายเป็นชายอายุห้าสิบปีครับ
ตำรวจยึดปืนลูกโม่ที่ใช้ก่อเหตุเอาไว้
แต่ยังไม่สามารถสอบสวนได้ต้องรอให้อาการดีขึ้นเสียก่อน
แต่ว่าขออายัดตัวดำเนินคดีในข้อหาพกพาปืนไปในที่สาธารณะ
ส่วนข้อหาพยายามฆ่าต้องรอให้ผู้เสียหายมาให้การ
อย่างละเอียดอีกครั้งนะครับเบื้องต้นญาติให้ข้อมูลสั้นๆกับนักข่าวบอกว่าผู้
เป็นเบาหวานแล้วก็เครียดเนื่องจากตามเก็บเงินลูกค้าไม่ได้นะครับช่วงนี้ทุกอย่างตึงไปหมดนะฮะ